หมอกควันนั้นค่อนข้างที่จะน้อยกว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
และมีแนวโน้มว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปปัจจัยต่างที่เข้ามามีบทบาทกับสถานการณ์หมอกควันในกรุงเทพมหานครนั้น
ก็จะส่งผลทำให้สถานการณ์นี้ดีขึ้นนะครับ

คุณผู้ชมครับช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีปัจจัยหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศเย็นที่กดลงมาลมจากทางใต้เนี่ยนะครับที่พัดมาแผ่วๆเบาๆครับ
แต่ว่าตอนนี้ครับลมจากตอนใต้เนี่ยนะครับมีการพัดเข้ามาในบริเวณใจกลางของประเทศไทยแรงมากขึ้นนะครับ
แรงแบบนี้เองจึงสามารถที่จะระบายเอากลุ่มหมอกควันต่างในพื้นที่ตอนกลางครับ
ขึ้นไปอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนซะส่วนใหญ่
จากตัวเลขตรงนี้จะสังเกตว่าในบริเวณดังกล่าวเป็นสีแดงนะครับ
แล้วก็ในพื้นที่ตอนกลางเนี่ยนะครับกลับกลายเป็นสีเหลืองขึ้นมาแทนนะครับ
นั่นก็หมายความว่าในพื้นที่ดังกล่าวนี้ต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์หมอกควันต่อไปนะครับ
อากาศนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะครับเหนืออีสานยังคงเย็นสบายในช่วงเช้านะครับ
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ตอนกลางครับต้องทนร้อนเป็นพิเศษนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุณหภูมิที่เพิ่มมากขึ้น
รวมไปถึงความชื้นที่เข้ามาเติมมากขึ้นนะครับ
ชื้นเหล่านี้ก็จะทำให้อากาศนั้นรู้สึกร้อนอบอ้าว

ภาพรวมในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับภาคเหนืออากาศเย็นถึงมีถึงหนาวนะครับ
มีหมอกต่ำสุดนะครับ สิบห้า องศาสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ยอดดอยนั้นต่ำสุดหกองศาครับ
ส่วนอีสานเนี่ยนะครับอากาศเย็นกับมีหมอกนะครับ
ต่ำสุด สิบเก้า องศาสูงสุด สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ
ส่วนยอดภูอยู่ที่ประมาณ สิบ องศาเซลเซียตครับ
ภาคกลางเนี่ยนะครับมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบหก องศาเซลเซียส
แล้วก็มีหมอกเกิดขึ้นในบางพื้นที่ด้วย
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
มีหมอกในตอนเช้าโอกาสการเกิดฝนร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสี่ สูงสุด สามสิบหก นะครับ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับ
ต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสาม ครับ

แถวบริเวณตอนล่างอาจจะแรงนิดหน่อยนะครับ

โอกาสการเกิดฝนฟ้าขนองร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับ

ต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบห้า องศาครับ
มีหมอกในตอนเช้ากับมีฟ้าหลัวนะครับ
ซึ่งฝนนั้นยังคงมีโอกาสตกอยู่
ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่
ต่ำสุด ยี่สิบสาม สูงสุด สามสิบสอง องศาเซลเซียต
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ

ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ